มาดูเรื่องราวชีวิตครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะซึ่งก็ถ้าจะลองมองดูมันก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคม
ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวครับแล้วสุดท้ายคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกลูกของครอบครัวนี้
ยังเด็กอยู่เลยลูกชายสองขวบลูกสาวแค่เจ็ดขวบอะค่ะคือเรื่องนี้ต้องฟังสองมุมนะ
มุมของฝ่ายชายกับมุมของฝ่ายหญิงนะคะมุมของฝ่ายชายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
คือฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเขาบอกว่าโอ้โหเขาต้องหอบลูก
ไปโรงพักไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจเพราะว่าเขาถูกภรรยาแจ้งความข้อหากักขังหน่วงเหนียว
อ่า ซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหเขาเปล่าเลยภรรยานี่แหละไปแอบมีชู้
แล้วชู้ก็เป็นคนขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างวินเดียวกับเขา
เพื่อนร่วมวินเหรอ อืมเขาบอกแบบนี้แต่มุมของภรรยาบอกว่า
ก็เขาถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายมาตลอด
แล้วก็ทำร้ายร่างกายทีไรทำร้ายร่างกายต่อหน้าลูกด้วย
อืมเรื่องนี้มีสองมุมค่ะนี่คือฝ่ายหญิงนะคะ
คือเรื่องนี้ถูกเปิดเผยเอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะในเพจรถตระเวนข่าว วี สาม เขาโพสต์เอาไว้
คือภาพที่โพสต์เนี่ยเป็นภาพที่ดูแล้วโอ้โหน่าเห็นใจ
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างผู้ชายอะนะคะอายุห้าสิบสาม
เตงอุ้มลูกชายลูกสาวกำลังน่ารักเลยไปโรงพักสพสำรงเหนือ
ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจภาพนี้ค่ะเพราะว่าถูกภรรยาอายุสามสิบห้าแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียว
แต่ตัวฝ่ายชายเขาบอกว่าเขาไปจับได้ว่าฝ่ายหญิงมีชายอื่น
แล้วชายคนอื่นเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมวินเขาด้วย เราก็เลยให้ทีมข่าวของเรา
ตามเรื่องนี้ให้ไปคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ นายสุนันอายุห้าสิบสาม
ที่อุ้มลูกไปเนี่ยลูกชายสองขวบเองนะคะลูกสาวเจ็ดขวบ
ที่อุ้มไปที่สพสำรงเหนือ นายสุนันอยู่ที่บ้านกับลูกสองคนค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านแม่แม่อายุแปดสิบเจ็ดแล้ว
บ้านอยู่ในซอยด่านสำโรงสี่สิบสองเขตสมุทรปราการนะคะ
นายสุนันบอกว่าคบกับภรรยามาแปดปีมีลูกด้วยกันสองคน
มันก็มีปัญหาบ้างแหละตามภาษาสามีภรรยานะ
แต่ไม่เคยทำร้ายรุนแรงไม่เคยไปกักขังภรรยา
ตามที่ภรรยาไปแจ้งความ ส่วนลูกสองคน ตัวนายสุนัน
กับแม่ของนายสุนันที่อายุก็แปดสิบเจ็ดอายุเยอะแล้วอะ
เป็นคนเลี้ยงนะเป็นคนดูแลดูแลมากกว่าตัวภรรยาซะอีก
ก่อนจะมีการแจ้งความกันเนี่ยค่ะเมื่อช่วงต้นเดือนนายสุนันอ้างว่า
เงินในบ้านหายไปเป็นหมื่นก็รู้สึกเอกใจ
แต่ก็แอบคิดว่าภรรยาเอาไปแน่เลยจนมารู้ว่าภรรยาเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ไปแชทคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง นายสุนันบอกว่ากระชากโทรศัพท์มือถือมาดู
จนรู้ว่าผู้ชายคนใหม่ที่ภรรยาแอบคุยด้วยคือเพื่อนร่วมวิน
ตอนนั้นภรรยาก็ยอมรับว่าแอบคุยกับผู้ชายคนนี้จริงก็เลยตัดสินใจไปถามเพื่อนร่วมวินคนนี้
เพื่อนร่วมวินคนนี้ก็ยอมรับเหมือนกันว่าคุยกับภรรยาเขาจริง
ทำให้เองอย่างนี้ไม่ดีเลยเหรอ ผมก็บอกว่า
อยู่กันไปต่อไปนี้เราต่างคนต่างอยู่ก็ได้
แต่อย่ามีคนแถวบ้านไม่ใช่ไปมีกับวินัย

แอบคุยด้วยที่เป็นเพื่อนร่วมวินเนี่ยนะยอมรับทั้งคู่เลยว่าแอบคุยกันจริงนะคะ
แล้วนายสุนันก็บอกว่าภรรยาก็หนีออกจากบ้านไปเลยค่ะปล่อยทิ้งลูกเอาไว้กับเขาอะ
ลูกชายสองขวบกับลูกสาววัยเจ็ดขวบอะค่ะเขาก็เลี้ยงลูกนะ
แต่ที่น่าสงสารที่สุดคือลูกนี่แหละลูกถามหาแม่ตลอดว่าแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
ก็พยายามตามหาภรรยานะคะไปดักรอภรรยาที่ลงรถตู้โดยสารเป็นประจำ
พอเห็นภรรยาลงจากรถตู้ก็ไปขอคุยหวังว่าเออกลับมาคุยกันดีกลับบ้านไปดูลูกนะ
แต่กลายเป็นทะเลาะกัน ภรรยาเอาเหล็ก เป็นเหล็กขูดชาร์ปอะออกมา
ตัวนายสุนันบอกภรรยาเป็นคนเอาเหล็กออกมานะ ตัวนายสุนันก็เลยคว้าหมวกกันน็อกเคลี้ยงใส่ภรรยาแล้วไปโดนหน้าภรรยา
แล้วก็ตกลงกันว่าเออเดี๋ยวกลับมาบ้านเถอะ แต่ไม่กี่วันค่ะที่ภรรยายอมกลับมาบ้าน
กลับมาปุ๊บสักพักหนึ่งหายไปอีกแล้วคราวนี้ตามตัวไม่เจอแล้วมารู้อีกทีก็คือตำรวจติดต่อมาบอกว่าภรรยาแจ้งความดำเนินคดีนะ
กักขังหน่วงเหนียวนะ ตัวนายสุนันบอกโอ้โหเสียใจมาก มาจนถึงตอนนี้ คือให้อภัยนะพร้อมให้อภัยภรรยาเสมอ
เพราะสิ่งที่นึกถึงมากที่สุดแล้วก็อยากให้ภรรยานึกถึงมากที่สุดคือลูกๆทั้งสองคน มาจนถึงณวินาทีนี้ใจยังอยากให้ภรรยากลับมาบ้านนะ ครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาดูแลลูกอันนี้คือมุมของฝ่ายชายนะคะ
ทีนี้ลองฟังทางฝั่งภรรยาเขาบ้าง ว่าเออตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่
เพราะว่าถ้าฟังในมุมของคุณสุนันเนี่ย คนที่ได้ยินก็ต้องบอกว่าโอ้โหน่าสงสาร

น่าเห็นใจ ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับภรรยานะฮะก็คือนางสาวมายุรีนะฮะซึ่งเธออายุสามสิบห้าปีตอนนี้ จะได้ฟังความทั้งสองฝ่ายนะครับ
นางสาวมะยุรี เปิดใจกับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า เธอเนี่ยเคยมีสามี แล้วก็เลิกกับสามีเก่า
เพราะว่าสามีเก่าชอบทำร้ายร่างกายเธอ เลิกไปก็มาเจอกับนายสุนันนี่แหละนะแล้วเขาก็เห็นว่าสามีเก่าเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายเธอ
เธอก็ตัดสินใจว่าเออมาเจอนายสุนันนายสุนันก็รู้ดีนี่ว่าตัวเราเนี่ยถูกสามีเก่าทำร้ายจนเลิกมา ได้เจอนายสุนันก็เห็นว่านายสุนันเออก็ เออก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกของของ ของเธอได้ อืม
ก็เลยตกลงคบหาอยู่ด้วยอยู่ กินด้วย แต่ที่ไหนได้พอมาอยู่กินด้วยกับนายสุนันท์นายสุนันท์ทำร้ายร่างกายเธอซ้ำอีก ไม่ต่างจากสามีที่เลิกมาก่อนเลยที่สำคัญนายสุนันท์มีประวัติเสพยาเสพติด เคยไปบำบัดบำบัดออกมาก็เสพยาอีก แค่ะ อืม ล้วก็ยังบังคับให้เธอเสพยาเสพติดด้วย อันนี้ฝั่งภรรยาเขาบอกนะครับท่านผู้ชมครับ เธอบอกอืม ค่ะ
ดูภาพถ่ายหลักฐานที่เธอได้ถ่ายเอาไว้ บวมปูดเลยอะ เธอยืน
ยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะวันนั้นที่นายสุนันกล่าวอ้างเนี่ย
เธอไม่ได้พกอาวุธอะไรเลยตามที่นายสุนันกล่าวอ้าง
ที่ว่าเจอกันที่ไปดักรอที่รถตู้ใช่ไหม แถมเธอยังถูกลากขึ้นรถพากลับบ้าน
พอไปถึงบ้านเธอก็ต้องหนีออกมาไง ค่ะ เพราะเธอทนอยู่ด้วยไม่ไหว
ส่วนเรื่องที่อ้างว่าเงินหายไปแล้วคิดว่าเธอเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือนั้น
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเธอไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปนะ
เงินก้อนนั้นเธอไม่ได้เอาไปซื้อโทรศัพท์ มีเพื่อนที่ทำงานเป็นพยานได้ว่า
เขาออกเงินค่าโทรศัพท์มือถือให้กับเธอ
ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเพื่อนสนิทของนายสุนันที่ขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างวินเดียวกัน
เธอยอมรับว่าได้เปิดใจคุยกันจริงเพราะนายสุนันนั่นแหละไปมีคนใหม่ก่อนเธอ
ไปมีผู้หญิงคนอื่นก่อนเธออีกนะนอกจากไปมีผู้หญิงคนใหม่แล้ว
ฝ่ายหญิงคนนั้นเนี่ยยังท้องอีก ขณะที่เธอเนี่ยเพิ่งคุยกับผู้ชายคนใหม่ได้ไม่นาน
แล้วคนที่เธอคุยด้วย เขาก็สงสารคอยช่วยเหลือเธออยู่ตลอด
เพราะเห็นว่าเธอเนี่ยถูกนายสุนันทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด
เธอยอมรับว่าเรื่องการดูแลลูกนายสุนันเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบ
ตัวเธอเองก็คิดถึงลูกมาก แต่ก็กลัวว่าถ้ากลับไปอยู่ด้วยจะถูกทำร้ายร่างกายอีก
เพื่อนร่วมงานที่ทำงานทุกแห่งก็ถูกนายสุนันเนี่ยตามไประราน
เธอก็ต้องย้ายงานหนีหนีจนไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ยืนยันว่าตอนนี้ตัดสินใจแล้วยังไงเนี่ยขอจบ
ยังไงก็ขอจบไม่ขออยู่ด้วยกันอีก
ว่าเราเคยเจอมายังไงคิดว่าเขาจะไม่ทำร้ายเราอย่างที่เราเคยเจอมา
แต่มันก็เหมือนหนักขึ้นกว่าเดิมนะ
ก็คือเขาอ้างว่าพี่เหมือนพยายามจะชักอาวุธหรือว่าเหล็กบางอย่างออกมา
ไม่มีค่ะเพราะหนูไม่ได้พกอาวุธเลย
เขาฟาดที่ตรงหัวค่ะประมาณสามครั้ง

หนูลงมาจากรถตู้แล้วพี่แล้วหนูก็พยายามร้องร้องเป็นบ้าเลยไม่
แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่มีใครวิ่งผ่านเลยอะมันเป็นเงียบด้วยแต่
จนเขาเคยตามอยู่สองครั้งแต่ว่าก็ดิ้นหนีได้ทุกครั้ง
อยากจะไปหาลูกแต่ก็ไปไม่ได้ เพราะกลัวเขาจะทำร้ายอย่างเงี้
คนนี้ไม่มีสัจจะหรอกค่ะบอกหนูยังไงหนูก็ไม่กลับไปแล้ว
คิดถึงก็ทั้งสองคนเลยแต่แต่ไม่รู้จะไปยังไง
ถ้าจะกลับมาคืนดีไม่ไม่กลับแล้วล่ะค่ะ ยืนยันว่าอยากจะจบความสัมพันธ์อยากจบ
ล่าสุดนี้หนูก็ไปแจ้งความทำร้ายร่างกายไว้เมื่อเมื่อวันซืนนี้
ตำรวจเขาเห็นว่ายังมีบาดแผลยังไงก็แจ้งได้
ก็เรื่องจากฝั่งชายกับฝั่งหญิงก็ไม่ตรงกันก็ต้องฝากตำรวจ
สพสำรงเหนือที่ฝ่ายหญิงไปแจ้งความเอาไว้อะ
คือจะไม่อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่มีปัญหาหรอก
แต่ว่าเรื่องเด็กเนี่ยเรื่องลูกเนี่ยตรงนี้เอาให้ดี